ตามเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย

คือเริ่มต้นมาจะบอกให้รู้ว่ามันฟินมาก
นี่ฉันรู้ไงเพราะว่าคุณชอบธรรมชาติ

พาไปดูทะเลหมอกพิศนุโลกกันหน่อยค่ะ
โอ้โหคุณมันอยากจะพริ้วมันอยากจะฟิน
มันอยากจะบินอยู่บนนี้สวงสวรรค์หรือยังไร
ดิฉันจะหันหน้าไปดูหน้าคนฟินอย่างคุณหน่อย

แต่มีทะเลหมอกที่แบบมาแบบเย็นอากาศดี

ท้ายหมู่บ้านยาวแบบนี้แล้วคุณเห็นแบบนี้

เย็นสบายค่ะยี่สิบองศา
นี่ใครชอบธรรมชาติไปได้เลยนะคะ

ไม่อยากให้ผ่านภาพนี้ไปเลย ใจเย็น

เดี๋ยวคุณหาเรื่องเหรอ?

เวลาเรียกตีนไก่นะ
ถ้าบางทีไปเรียกเท้าไก่

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นบอกแล้วไงว่าดิฉันพูดจริงดิฉันชวนไปกินตีน
ตีนไก่แบบนี้ค่ะตุ๋นยาจีน
ไม่ใช่แค่ตีนไก่อย่างเดียวเผื่อบางคนไม่ชอบไง

คือมันแบบเนื้อยุ่ยแค่เข้าปากปุ๊บละลายเลยค่ะคุณผู้ชม

ร้านนี้ร้านน้องกันเตี๋ยวตีนไก่ค่ะ
แล้วเขาตุ๋นนะคุณเขาใช้เครื่องยาจีน
ตุ๋นจนแบบเนื้อมันนุ่มจนมันละลายได้อะค่ะ

หรือใครบอกว่าอยากแซ่บซีดจี๊ดจาร์ดกินแบบต้มยำไหม

ใช่ค่ะนี่จัดให้แบบไม่อั้นเลย

พริกเผาถั่วลิสงนี่ต้องคั่วเองนะ

นี่คุณมากินที่ร้านนี้ได้เลย

ที่บ้านทุ่งแฝกตำบลทุ่งโพอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ

นี่ป่านนี้คนไปอุดหนุนเพียบจะหมดหรือยัง

ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด สาม สี่ นะ จ๊ะ โอ้โหกิน ตีนไก่ให้อร่อยต้องดูดนะ

ดเนื้อออกมาแล้วก็คลายกระดูกนิดหน่อย
เออมันจะล่อนออกมาแบบนี้สุด

ไม่พอพาไปกินอาหารใต้ที่เมืองโอ่งราชบุรีกันหน่อย

ยัง ขายกันได้อยู่นะฮะ โอ๊ย ค่ะ
พอสั่งชามนึงแล้วมันสิบบาทเอง

นี่ฮะเมนูแสนถูกนี้ที่อาหารปากใต้
แสนอร่อยในจังหวัดราชบุรีนะฮะ

ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนท่าเคยอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีนะฮะ
คุณพนิดาเปิดร้านได้เพียงสองเดือน
แต่ว่าโอ้โหผลตอบรับดีมากเพราะอะไรคุณ

แกงเหลืองก็น่ากินแกงไตปลาก็น่ากิน

คุณคือดูสิเมนูเขามีให้เลือกเยอะนะ

กระดูกหมูต้มไก่ขมิ้นนะ
โอ้โหแต่ละวันแต่ละวันที่เป็นสิบสองเมนู
แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ซ้ำกันนะคุณนะ
โอ้โหหุงข้าววันละสิบโลเนี่ยขายกันไม่หมดนะฮะขายกันหมดเกลี้ยงนะฮะ

ส่วนน้ำพริกผักสดแถมฟรีเลย
ร้านเปิดทุกวันหยุดวันอาทิตย์ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่าย

ไปที่ร้านของคุณพนิดาเลยที่ตำบลท่าเคยนะฮะ โอ้

ค่ะ อิ่มน้ำสำราญไปแล้วไปดูสิ่งที่หายาก

แต่นี่เป็นแมวตาเพชรเก้าตัวคุณผู้ชม

ใช่ค่ะแล้วสีมันสวยมากจริงนะ

ตาของเขาเนี่ยคือบางตัวก็สีเหลืองบางตัวฟ้าข้างเหลืองข้าง
แล้วเขาเชื่อเลยนะเจ้าของเขาเชื่อว่าแมวพวกนี้

แล้วนี่มาทั้งเก้าเลยกลายเป็นเก้ามงคลเลยอะ
ถูกต้องแล้วดูสิเขาเก็บเอาไว้ที่

พอเปิดออกมานะมาให้นักข่าวดูเลย

ตัวนี้สีฟ้าข้างเหลืองข้าง

น้องมีเงินน้องมีตังค์น้องมีโชค

มูลวงนะคะอยู่ที่ตำบลแม่สายอำเภอเมือง

แล้วสายพันธุ์แมวอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
เป็นแมวขาวมณีแล้วก็เปอร์เซียผสม

ทั้งเก้าตัวมีตัวผู้อยู่ห้าตัว

ก็มีสีขาวล้วนสีเทาอมน้ำตาลแล้วก็ลายเสือ สามสี ด้วย โอ้ โห

ใช่ตาเขาแบบจะเป็นประกายเลยคุณผู้ชม
เนี่ยเอามาให้ดูนะคะเป็นสัตว์หายากในตระกูลแมวแล้วราคาสูง

ถ้าเกิดใครเลี้ยงครอบครองไว้เนี่ยจะเจริญรุ่งเรือง
เออพี่ดูผ่านจอนะหนูก็ให้โชคให้พี่บ้างนะ